การแข่งขันตัวต่อตัวในรอบที่สอง
ผู้ชนะคนนั้นก็คือ

เขาก็ตาสว่างแล้วล่ะครับ

ครับซินไปชิงมาถึงการแข่งรอบใหม่แล้ว
คู่ต่อสู้ที่เหลือของคุณเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะ
เหลือแค่เย่อีเชียนกับอายะ
การแข่งขันตัวต่อตัวรอบที่สาม
คู่ต่อสู้ของคุณเป็นใครครับ

หัวสมองผมมันขาวโพลนไปหมด
ผมจะหุนหันพลันแล่นไม่ได้

เอาละครับคู่แข่งในรอบที่สาม

หวัดดีค่ะหวัดดี
ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักแม่
สาวสวยสตาร์เชฟอายา

สุดท้ายมีอะไรอยากจะพูดหรือเปล่า

แต่ฉันขอเป็นที่หนึ่งค่ะ

เพราะเขาแข่งไปสองรอบแล้ว ตอนนี้กำลังก็คงจะถดถอยไปมากนะคะ

รับรองว่าอาจารย์ซินคะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ
จะยอมแพ้ตอนนี้ก็ได้ค่ะ ออกไปเลยค่ะ ชิวๆจะได้พักผ่อนสมอง
ไม่หรอกผมคิดว่าคุณน่ะเป็นโอกาสสุดท้ายของผมแล้ว อ๋อเหรอคะ

สินไปชิงอายะ ในการแข่งรอบที่สามของพวกคุณ
เมนูอาหารที่ต้องเจอก็คือ
มันคืออะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เมนูดังของอันหุย กุ้งม้วนหลอดเลือด
ไม่เคยได้ยินชื่อแบบนี้มาก่อนเลย หลอดเลือดก็คือเครื่องใน

นูขึ้นชื่อของอันฮุย มีลักษณะพิเศษ สอง ประการ
อย่างแรกคือวัตถุดิบพื้นบ้าน และความสดใหม่
ประการที่สองใช้ไฟอย่างชำนาญ
การทำเมนูกุ้งม้วนหลอดเลือดต้องใช้คุณสมบัติสองอย่างนี้ด้วยกันนะครับ
จับเวลาการแข่งขันหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เริ่มได้
ภายในหนึ่งชั่วโมง ผู้ชนะจะได้เข้ารอบสี่คน
ดังนั้นจะต้องมีเทคนิคในการใช้มีด
และการควบคุมความร้อนของเตาด้วย
เป็นเรื่องที่ดูเหมือนง่ายแต่เป็นเมนูที่ไม่ง่ายเลยจะบอกให้
อาจารย์ซินเขาแข่งมาหลายรอบแล้วล่ะค่ะ
ดังนั้นอารมณ์แล้วก็พละกำลังของเขาอยู่ในภาวะที่

และนี่ก็เป็นโอกาสดีของฉัน
รอบที่สามผมแล้วครับเนี่ยเทียบกับรอบที่สองแล้ว
ผมคิดว่าแรงผลักดันมันหดหายไปหมดแล้ว

ดังนั้นผมจะรวบรวมสมาธิ ผมจะต้องทำได้
ผมคิดว่าแค่ทอดให้มันม้วนออกก็ใช้ได้แล้ว
แต่ทำไมมันไม่ม้วนล่ะเนี่ย
ผมมีความคิดอยากยอมแพ้การแข่งแล้ว
ผมคิดว่าผมไม่อยากแข่งขันแล้วล่ะ
ผมทำไม่ได้อะ

มันไม่เหมือนที่คิดไว้เลยอะ

ฉันคิดว่าต้องรีบลงกระทะแล้วล่ะ
เพราะว่าต้องแข่งขันกับเวลานะคะ

ตอนนี้หลอดเลือด เฮ้ยเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยจะม้วนสักเท่าไหร่นะคะเนี่ย
ไม่ใช่แค่ลงกระทะทอดแล้วมันก็จะม้วนออกหรอกเหรอ?
ในหัวของฉันคิดแต่ว่าทำไมมันไม่ม้วนทำไมมันไม่ม้วน
ก็คิดว่า อุ๊ยตายแล้วจบเห่แน่เลยอะ
รอบที่สาม มีปัญหาอะไรไหมครับ
ตอนที่ทอดหลอดเลือดเจอปัญหาใหญ่มากๆครับ
มันไม่ม้วนน่ะผมนี่งงเลย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันน่ะ
เห็นหลอดเลือดเธอหรือเปล่าม้วนหรือไม่ม้วน
ไม่ม้วนค่ะ นี่ไม่ต้องมามองเยาะเย้ยเลย
นะ อยู่ตรงนู้นน่ะ ค่ะ ของคุณอยู่ไหนเนี่ย ผมขอดูหน่อยนะ ไม่ม้วน
อันนี้อันนี้เริ่มม้วนแล้ว
เมื่อมันไม่ม้วนก็คิดวิธี ปริมาณไม่พอก็ทำอีก
ทำเยอะๆ อันนี้ต้องม้วนแน่นอน
โอ้ยพอลงกระทะมันก็ม้วนเลย ดูสิตอนนี้มันม้วนแล้ว เข้าใจแล้วล่ะ
ต้องให้มันม้วนก่อนแล้วค่อยลงกระทะ แบบนี้
คือเคล็ดลับของมันนี่เอง

มันยังไม่ค่อยม้วนเท่าไหร่เลยอะ มันไม่สวยเท่าของคุณน่ะ ไม่ยอม เออ
ผมลองตั้งหลายวิธี ทำไมถึงไม่ค้นพบวิธีนี้ตั้งแต่แรก
ผมเลยต้องหั่นหลอดเลือดใหม่ เลือกเอาอันที่ใหญ่ๆ
เวลาผ่านไปเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะไม่มีเวลาแล้ว
พอฉันได้ยินก็ใจชาไปครึ่งหนึ่งเลยละค่ะ
เร่งเวลาคืนมาไม่ได้ทำได้แค่ต้องทำให้เสร็จในเวลาที่เหลือ
ขอร้องล่ะม้วนหน่อยเถอะนะลูกม้วนหน่อยเถอะได้ไหมได้ไหม
หมุนสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะลูกนะ
เอาล่ะ ตอนนี้กระทะได้แล้วไม่เป็นปัญหา
แต่ว่าหลอดเลือดมันไม่ม้วนเลยอะ เดี๋ยวฉันจะ เออเดี๋ยวนะ

อืมไม่เค็ม เข้าปากแล้วก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
สตาร์เชฟทั้งสองนับถอยหลังสิบวิสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สิบ
สอง หนึ่ง หมดเวลา
เอาล่ะสิไปชิงอายะ กุ้งม้วนหลอดเลือดรสชาติจะเป็นยังไง
ทั้งคู่นำอาหารขึ้นมาข้างบนได้เลยครับ

เดี๋ยวฉันจะไปนั่งนะรอเดี๋ยวหรือว่าจะไปนั่งตรงนี้ดีล่ะฮะ
เส้นไป ชิงเป็นยังไงยังมีแรงอยู่หรือเปล่าครับ
พูดตรงๆ พอทำถึงช่วงกลางๆ ก็เริ่มล้มเหลวนิดๆ
ตอนนั้นผมมีความ คิดอยากยอม เออ อ๋
แล้วอายะล่ะคุณมีพลังเต็มเปี่ยมอยู่ไหม?
เมื่อครู่นี้ฉันเจอปัญหาเหมือนกับอาจารย์ซินเลยล่ะ ค่ะ อ๋อ

เพราะว่าหลอดเลือดมันไม่ได้ทำกันง่ายๆอย่างที่คิดนะคะ
งั้นผมจะชิมของอายะก่อนละกัน
รูปร่างที่จริงมันต้องม้วนขึ้นมานี่นา
แต่นี่มันกลับทิ้งตัวลงไปอะ แปลก
จืดมากอะรสชาติไม่ถึงเครื่องเลยอะ
เป็นไปไม่ได้ค่ะ ซอสนั่นน่ะเป็นสูตรพิเศษของฉัน

งั้นผมจะชิมของซินไปชิงนะ

ใส่ซอสหรือเครื่องปรุงได้เข้ากันดี

แต่การปรุงรสนั้นมันเค็มไปหน่อย
ตอนนั้นใจผมขึ้นมาอยู่ที่คอ
เพราะผมต้องชนะในรอบนี้
แต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะลุ้นมากเลย